คุณผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์ระทึกที่มีการแย่งชิงลูกกันที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
พ่อและแม่เด็กนั้นแยกทางกันแต่ว่าฝั่งของพ่อได้แอบไปรับลูกจากสถานรับเลี้ยงเด็ก
ก็เลยทำให้แม่กับลุงนั้นต้องรีบตามไปนำลูกคืนนะครับ
ลุงก็ตามไปเจอแล้วก็มีการขับรถไล่ล่าทุบกระจกรถกัน
ที่สุดแล้วฝั่งของแม่ก็ยังไม่ได้ลูกคืนนะครับ
วันนี้แม่เดินทางไปร้องต่อสารเพื่อขอสิทธิ์ในการเลี้ยงลูก

ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ หลานอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ ช่วยด้วยครับป้าชกป้าไปเลย

พุ่งไปชนแม่งเลย ไปเลย

และใช้ก้อนหินทุบกระจกหวังให้คนขับหยุดและเปิดประตู
ทำเอาเด็กหญิงร้องลั่นด้วยความตกใจกลัว
ชายคนเดิมยังไม่หมดความพยายามกระโดดเกาะรถ
ไปตามถนนสายวัดท้องคุ้ง วัดนาเขื่อน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี

หลังคู่กรณีทะเลาะกันมาตลอดระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร
ของสองครอบครัวเกิดขึ้นภายหลังฝ่ายชาย
แอบไปรับลูกที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
อ้างปู่คิดถึงอยากพาหลานไปเที่ยว
จู่ฝ่ายชายจะมารับลูกไป
เหตุการณ์บีบหัวใจผู้เป็นแม่ทำให้เธอทำใจไม่ได้
หลังเหตุระทึกก็ยังไม่เจอหน้าลูกสาววัยขวบสิบเดือน
และไม่คาดคิดว่าฝ่ายชายจะมารับเอาตัวลูกไปดื้อ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยสนใจ
ตลอดระยะเวลาสี่เดือนที่แยกทางกับฝ่ายชาย
เธอดูแลลูกเพียงลำพัง ยืนยันแม้จะแยกทางกันแล้ว

ก็ไม่เคยกิดกันไม่ให้ฝ่ายชายมาพบลูก
ซ้ำยังขอให้มาหาลูกบ้าง
มาโทรวันไหนก็บอกว่าไลน์จะมาหาลูกก็ไม่กีดกันแต่เขามาหาลูกในลักษณะที่ต้องเอาคนอื่นมาด้วยเสมอซึ่งมันเหมือนว่าเขาจะเอาลูกเราไปอะ เราไม่เคยกีดกันลูกในไลน์ในไลน์อะมีบอกหมดว่าเขาอะว่าเราบอกให้เขาอะมาหาลูกเราได้มามา
โทรศัพท์มาหาลูกบ้างต้องตามตลอด
ลูกคิดถึงแล้วไลน์โทรศัพท์ไลน์มาหาหน่อยเขาก็ไม่ค่อย

ไม่เคยกีดกันค่ะไลน์บอกเขาตลอดโทรถามเขาตลอด
โทรศัพท์จะโทรหาเขาก็บล็อกเบอร์เรา
ต้องหายืมเบอร์เพื่อนคนนั้นทีเบอร์คนนี้ทีโทรโทร
เพื่อที่จะไก่เกลี่ยเพื่อที่จะคุยในเรื่องของลูกก็ดี

ความพยายามของลุงผู้กระโดดเกาะรถ
ที่ไม่ยอมให้หลานถูกพลากไป

และให้ได้ตัวหลานกลับคืนมา
แม้เขาอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิต

เกิดจากทั้งสองฝ่ายไม่ยอมหันหน้าคุยกัน
จริงแล้วทางฝ่ายของผมนะ

จะไม่ยุ่งของเรื่องสามีภรรยา

แต่ปัญหาคือทางผู้ชายอะ

ให้พ่อแม่เขาคอยคิดคอยทำคอยอะไรให้
สุดท้ายแล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ที่ทางพ่อแม่เป็นคนฝ่ายคิดเป็นคนทำ
ผู้เป็นแม่เดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรม

สภาพจิตใจของลูกในตอนนี้
กำลังย่ำแย่ ทั้งนี้คู่กรณีต่างแจ้งความดำเนินคดีต่อกัน
ฝ่ายพ่อเด็กแจ้งข้อหาฝ่ายแม่ทำให้เสียทรัพย์ ส่วนฝ่ายแม่ก็แจ้งความถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย
ตำรวจภูธรเมืองชลบุรีเตรียมเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้ง
ด้านฝ่ายผู้เป็นพ่อเตรียมจัดหาทนายความเพื่อดำเนินการในการต่อสู้เรื่องนี้ต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน